เอาไปดูคดีที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้าต้องบอกว่าคนร้ายนี่ ทั้งหื่นและโหด

เพราะว่าบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งจะไปข่มขืนผู้หญิงในบ้าน

แต่ไม่สำเร็จตอนที่หนีออกมา หมาที่เจ้าของเขาผูกเอาไว้ที่แถวหน้าบ้านมันเห่า
โมโหหมาโอ้โหทำร้ายหมาซะจนแบบคือมันตายแบบ

จากที่พยานเขาบอกแล้วก็เนี่ยถ่ายคลกถ่ายคลิปไว้เนี่ย ตายละหืม

หวานไม่โทรหาพ่อมึงแล้ว
ตายแล้วแม่ โอ้โห
นี่เห็นไหมเขามองเห็นเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
บอกว่าเมื่อบ่ายวันที่เก้ากรกฎาคมมีคนเมาบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้า
จะไปข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าผู้หญิงเขาสู้ขัดขืนไม่สำเร็จ
ก็เลยเดินหนีออกมาจากบ้านไปเจอหมาวัยห้าปีนะฮะ
ของเจ้าของชื่อว่าเจ้าดวงนะ
ไอ้เจ้าดวงเนี่ยสุนัขตัวนี้เจ้าของเขาล่ามโซ่ไว้ใต้ต้นไม้ภายในบ้าน
มันเห่าครับ ก็เลยตรงเข้าไปทำร้ายมันจนตาย
หลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
แต่เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าก็เลยส่งเรื่องร้องเรียนไปยัง
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
บ้านจุดเกิดเหตุอยู่ในตำบล
คลองนครเนื่องเขตอยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
ไปเจอผู้เสียหายนะครับซึ่งอายุสี่สิบสามปีนะฮะชื่อว่านางชนทิชาเอกนิกรนะครับ
เล่าว่าเมื่อบ่ายวันที่เก้าที่ผ่านมานายสันตินิโคธานนท์หรือว่าในเก่ง
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเมามาเลยวิ่งเข้ามาในบ้าน
ขณะนั้นกำลังเลี้ยงหลานอยู่ในบ้านในเก่งวิ่งไปเปิดประตูห้องของสามีของเธอ
แล้วก็วิ่งเข้ามาล็อก โอบด้านหลังพยายามจะลวนลามเพราะว่าตอนนั้นเธออยู่ในห้อง ของของสามี
ก็มีการต่อสู้กันแล้วขณะนั้นอุ้มหลานอยู่ก็เลยหยิบไม้ช็อตยุงตีเข้าไปแล้วก็ถีบ
ในเก่งเซธลาจากนั้นก็เลยอุ้มหลานวิ่งหนีออกมา
ในเก่งก็ยังพยายามตามดึงเสื้ออีกนะขณะเขาอุ้มหลานอยู่นะมันยังจะไปลวนลาม
ในเก่งถึงยอมปล่อยแล้วก็วิ่งหนีออกไปทางฝั่งหน้าบ้าน

แล้วเจ้าดวงมันเห่าฮะมันเห็นมันก็เลยเห่ากระโชกใส่เลย
อยู่กับหลานสองคนเนอะหลานก็นอนกินนมอยู่ เราก็ฟ้าหลานขึ้นมาได้เขาก็ล็อกล็อกเราเขาก็ทำแบบโอบแบบว่าเออน่ะเออเราก็กลัวใช่ไหม
เราก็ มันมือถือไม้ช็อตยุงอยู่อะเนอะ เราก็ถีบเขาเขาก็เมาเขาก็เซไปเราก็ออกมาเขาก็
พอเดินออกมาหน้าบ้านเขาก็ดึงคอเสือเราไว้เราก็เอาไม้ช็อตยุงตีเขาเออ
พอพระออกจากเราพระออกจากเขาไปก็เราก็วิ่งออกถนนไปแล้วเพื่อนบ้านเขาก็เรียกอืม
แล้วก็ไปหมาก็เห่ามันก็ไปเลย ไปตีหมาเลย มีเด็กหญิงที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังจากในเก่ง
ออกมาจากบ้านหลังที่เข้าไปก่อเหตุตอนนั้นเจ้าดวงมันเห่าเสียงดังในเก่ง
เริ่มจากหยิบหินปลาใส่เจ้าดวงนะครับแต่ไม่โดนนะฮะก็เลยเดินเข้าไปวิ่งเข้าไป
ตรงที่เจ้าดวงมันถูกล่ามเอาไว้แล้วก็พูดขึ้นมาว่าจะตีให้ตายแล้วก็หยิบหินก้อนที่ปลาไม่โดนนี่แหละ
ทีนี้ ทุบเข้าไปที่ปากเจ้าดวงจนแบบมันมึนอะแล้วล้มลงไปเลย
แล้วในเก่งก็ไปดึงเชือกที่ล่ามเจ้าดวงเอามาใช้แขวนคอเจ้าดวงกับกอไผ่
แล้วใช้ไม้ตีอีกหลายครั้งเจ้าดวงมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
แต่ยังไม่พอใจในเก่งยังจับเจ้าดวงวางกับพื้นแล้วทุบด้วยหินอีกทีนึง
แล้วจับเจ้าดวงฟาดกับโต๊ะไม้จนแบบโต๊ะไม้หัก
เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาเห็นหมดแล้วก็ลากเอาไปวางที่พื้นแล้วใช้หินทุบหัวอีกทีนึง
แบบเสียงเจ้าดวงมันเงียบไปเลยอะตายอยู่ใต้ต้นไผ่
คนที่เห็นเหตุการณ์ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วย
คือท่าทางในเก่งมันแบบโอ้โหมันอารวาสหนักมากนะครับกลัวจะถูกทำร้าย
เจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าของเจ้าดวงบอกว่าหลังเกิดเหตุได้พาผู้เสียหาย
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นน้องสะพ้ายไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซานะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับในเก่งทั้งเรื่องของอนาจารย์เรื่องของพยายามคมขืน
เรื่องของการทารุณกรรมสัตว์เบื้องต้นตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
เดี๋ยวจะออกหมายเรียกในเก่งให้มารับทราบข้อกล่าวหาดำเนินคดี
ตอนแรกเขาเดินมากับคนที่เดินข่มขืนแล้วพอหมามันเห่า
หมามันเห่าครั้งแรกเขาก็หยิบก้อนหินก้อนมันเลอร์ตรงนั้นนะคะไปปลาใส่หมาแต่ไม่โดน
แล้วเขาก็เอาหินทุบปากหมาตรงนี้แล้วก็จับหมาแขวนกับต้นไผ่แล้วก็ตีหมา
พอหมาเงียบปุ๊บเขาก็เอาลงจากพื้นแล้วก็เอาหินทุบไปอีกทุบหลายครั้งอะค่ะ
แล้วบางทีก็โยนพอครั้งสุดท้ายก็โยนใส่โต๊ะ
พอน้องหมามันเงียบก็บางทีก็ต่อยก็เอาหินทุบครั้งเลย ทุบจนตายน้องหมาเงียบ
เพราะว่าหมาตัวนี้คือหนูรัก หนูเลี้ยงของหนูมา หนูไม่คิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้
แล้วบ้านเนี่ยคือมันเป็นหมาที่ว่าหวงของมากคนนอกบ้านไม่มีสิทธิ์จะจับเลย
เพราะว่าถ้าจับก็คือมันจะต้องกัด
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้าน
ก็บอกว่าตำรวจเนี่ยลงมาตรวจสอบแล้วแต่บอกว่าไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้เพราะไม่ใช่เหตุการณ์ซึ่งหน้า
คือไม่เห็นจังหวะที่ในเก่งก่อเหตุ ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าอืม
แต่ว่าในเก่งเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่าจริงแล้วที่อ้างว่าสติไม่ดีเนี่ยนะไม่จริงนะ
ในเก่งก็สติดีอะค่ะแต่ว่าชอบเมาเหล้าแล้วก่อเหตุแบบนี้บ่อย
เคยพยายามข่มขืนเด็กในหมู่บ้านอายุสิบหกทำลายข้าวของข่มขู่จะเผาบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหเอือมระอาหวาดภาวะมาก
ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้มีเด็กมีผู้หญิงมีคนสูงอายุ
แล้วก็ในเก่งชอบก่อเหตุแบบนี้บ่อยค่ะ
แล้วเวลาคนไปแจ้งไม่อยากบางทีคนไม่อยากจะแจ้งความ เขาก็ปล่อย พอไปแจ้งตำรวจก็พอ แจ้งสองโมงเย็นมาสามทุ่มบางทีหกโมงเย็น จนเขาไปหมดแล้ว เนี่ยเป็นเงี้ยแล้วก็เขาก็รำคาญไม่อยากใจนั่นมันก็ได้ใจ แจ้งตำรวจก็ไม่มา
เขามาหนูอยู่นอนอยู่หลังบ้านเขามาถึงเขามาถึงเขาก็มาดึงเลย
มาดึงหนูแล้วบอกว่าชอบหนูอะไรอย่างนี้ เออบอกชอบรักอะไรอย่างเงี้ย
หนูบอกว่าแบบเขามาดึงดึงแล้ว
พอหนูสะบัดออกมือขาเขาก็ลงมือเขาก็ลงที่ขาหนู
แล้วเขาก็บอกว่าชอบอย่างนู้นชอบอย่างนี้แต่หนูเพิ่งจะสิบหกไม่ชอบเขา
ทำอะไรจะมาได้ไงไม่รู้จะจับข้อหาอะไรเขาบอก ก็บอกก็ต้องทำก่อนเนอะเราก็ว่าอย่างเงี้ย แล้วก็มีที่ป้อมมาเขาก็มา โอ้โห คือนี่ถ้าชาวบ้าน
คือชาวบ้านบอกโอ้โหพี่จะเหตุซึ่งหน้าได้ยังไง

รานไปก่อเหตุใส่ชาวบ้านแจ้งบ่ายสองมาสามทุ่ม แล้ว อืม
มันจะไปเจอยังไงอะมันก็เป็นเหตุที่ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าทั้งนั้นเนี่ย
แบบเนี้ยค่ะอะทีเนี้ยค่ะผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่า
เอางี้พาทีมข่าวไปดูเลยครับไปหาในเก่งเลยพาไปที่บ้านเลยนะ
ที่บ้านในเก่งเลยนะห่างจากบ้านเกิดเหตุไปแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ
ครับบ้านปิดไม่มีคนอยู่อืมก็ไปถามนายชนสินแก้วโรด
พี่ลูกน้องของในเก่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ย
ในเก่งจะอยู่กับแม่อยู่กับน้องสาว แต่ที่เห็นบ้านปิดแบบนี้ ครับ
ก็น่าจะออกไปทำงาน ส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าในเก่งมีอาการทางสมอง
สติไม่ดีอะไรเพราะก็ไม่เห็นเคยไปหาหมอหรือว่าเคยกินยาอะไร
แต่ในเก่งก็มีบ้างที่นั่งเหม่อแล้วก็อารวาสบ้าง
ช่วงที่เมาเหล้าส่วนใหญ่ก็เมาแล้วอารวาสนะคะ
ไม่ได้กินทุกวัน เคยพูดคุยเคยอะไรไหม
เขาเคยแบบกินแล้วโวยวายให้เราเห็นไหม ไม่เคยครับ
ไม่เห็นนะครับ ถึงมาไปกินไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่เห็นหรอกเพราะทำงาน ทุกวัน ใช่
เอาเป็นว่าคดีล่าสุดของในเก่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกในเก่งให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เพื่อแจ้งข้อหามาสอบปากคำ ถ้าออกหมายเรียกสองครั้งแล้วไม่มา
ก็ต้องพิจารณาขอสารออกเป็นหมายจับต่อไปอืม
แต่ว่าลงพื้นที่ไปก่อนก็ได้นะครับคือกว่าจะหมายเรียกครบสองครั้งเนี่ย
ชาวบ้านเขากลัวฮะใช่บ้านเบิ้ลก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ชาวบ้านแถวนั้นก็บ่นว่าโอ้โหก่อเหตุมาบ่อยตั้งหลายครั้งแล้วด้วย
อย่างน้อยไปบอกเขาก็ได้ว่าเออทำงานแล้วนะ
มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาจะได้เข้าใจ
เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าตำรวจเนี่ยปล่อยประละเลย นะคะ